คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะที่นครราชศรีมา
รถเนี่ยจอดอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอประทายนะคะคนก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้ไปตรวจสอบนี่ค่ะ
เจ้าหน้าที่บอกว่าอาจจะเป็นลักษณะของการถูกล่อลวงมาเพื่อฆ่าชิงทรัพย์
เพราะว่าทรัพย์สินของผู้ตายหายไปหลายรายการเลยค่ะแล้วก็ผู้ตายเองเคยมีการปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยนะคะ
สี่โมงเย็นเมื่อวานค่ะมีคนพบศพนายนรงปักการโรอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นเจ้าหน้าที่สหกรณ์การเกษตรอำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชศรีมาเสียชีวิตอยู่ในรถคันนี้ค่ะ
โตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำนะคะทะเบียนสองกไก่ทถุงเก้าสองแปดสี่กรุงเทพ
จอดอยู่หน้าที่ว่าการอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา ตำรวจสภ.ประทายได้รับแจ้งนะคะ
ก็เลยไปตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยฮุกสามหนึ่งผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
ใส่เสื้อยืดสีเหลืองกางเกงยีนขายาวลักษณะคุกเข่าตรงพื้นนะคะ
ที่เบาะนั่งข้างคนขับ ช่วงลำตัวเนี่ยคว่ำหน้าอยู่ที่เบาะ
ที่คอค่ะมีรอยเขียวช้ำคล้ายกับถูกรัดคอ
สินหายไปหลายอย่างค่ะทางเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งโรงพยาบาลประทายเพื่อชันสูตรนะคะญาติก็สงสัยว่าอาจจะเป็นการล่อลวงมาเพื่อฆ่าชิงทรัพย์
ตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยนะคะได้ข้อมูลมาว่ามีการโพสต์ข้อความ
ตามหาตัวนายนรงเพราะว่าหายไปตั้งแต่หนึ่งกุมภาพันธ์
มาพบเป็นศพช่วงเย็นเมื่อวาน ตำรวจก็ตั้งประเด็นเอาไว้ว่าก็น่าจะเป็นลักษณะของการล่อลวงมาฆ่าชิงทรัพย์เนี่ยแหละค่ะ
นายนรงเองก็ปล่อยเงินกู้นอกระบบด้วยทีมข่าวของเราตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้คือลงพื้นที่ไปจุดที่พบศพ
ครับ แล้วก็ไปที่จุดเกิดเหตุคือคนที่พบศพคนแรกเนี่ยค่ะชื่อว่านายนิรันดร์อายุห้าสิบแปดปี
ก็เป็นชาวบ้านในพื้นที่นี่แหละ เขาก็เล่าให้ฟัง เขาเนี่ยเป็นคนขับรถรับส่งนักเรียน
พอรับนักเรียนเสร็จตอนเช้าอะนะคะก็จะขับรถเปล่าไปจอดไว้ที่ริมรั้ว
ใกล้กับจุดที่พบศพอะค่ะคือจอดรถตรงนี้เป็นประจำ
เมื่อวานนี้ตอนเช้าก็ไปจอดรถก็สังเกตเห็นนะคะ
ว่ามีรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์ของผู้ตายจอดอยู่
ลักษณะเฉียงหันออกไปทางถนนติดรั้วอยู่ใต้ต้นไม้
หน้าต่างฝั่งคนขับคือเปิดทิ้งไว้ประมาณสักห้าเซนติเมตรค่ะ นายนิรันดร์บอกว่าผมก็ไม่ได้สนใจ
ก็คิดว่าคนก็คงมาจอดรถทำธุระลานจอดตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของที่ว่าการอำเภอประทายอยู่แล้ว
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะคะที่เห็นรถนะคะสามโมงเย็น
เห็นว่าตำรวจมาที่เกิดเหตุ มีญาติญาติที่ตามหาผู้ตายอะค่ะ มาตรวจสอบตรงนี้
ก็เลยโอ้โหเห็นว่ารักษณะของผู้ตายนอนคว่ำหน้าคุกเข่าอยู่บนพื้นในตัวรถ
ลำตัวคือทับแขนสองข้างเอาไว้หน้าของผู้ตายหันไปทางฝั่งคนขับ
เขาก็ไม่เคยรู้จักกับผู้ตายมาก่อนก็ไม่ได้เห็นอะไรผิดสังเกตผิดปกติอะไร
คือรถฟิล์มมืดด้วยค่ะตอนเช้าที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้เห็นด้านในรถ
เห็นอีกทีตอนเย็นก็ตอนเจ้าหน้าที่ไปถึงแล้วนะคะ
ก็คาดว่าน่าจะเป็นเหตุฆาตกรรมค่ะ
จอดปกติแต่มันผิดสังเกตตรงที่ ประตูมันแย้มอะ อืม แต่เราก็ไม่ได้แบบประชะโงกดู ว่าแง้มไว้ทำไม เออไม่ ชะโงก ดู ฝั่งฝั่งขวาครับฝั่งคนขับ ครับผม ประตูฝั่งไหนคะ ฝั่งคนขับ ฝั่งขวาแล้วมาเห็นตอนหลังคือคนตายเนี่ยอยู่ฝั่งคนนั่ง อืม ครับผม รถจอดลักษณะแบบไหน นี่นะรถ นี่แหละครับหันหน้าหันหน้าแนวแนวเฉียงเนี่ย
แล้วก่อนนั้นเราเห็นความผิดปกติอะไรไหมครับ ไม่เห็นครับเพราะเพิ่งมาจอดเจ็ดโมงกว่าก็เห็นนะครับ
รถคันนี้ไม่ไม่เคยมาจอดก่อนหน้านี้ไม่เคยมีมาจอด ไม่เคยมีมาจอด
รู้ไหมว่าคนตาย ไม่รู้เหมือนกัน เห็นความ

ไม่มีเลยไม่มีเลยรถก็จอดอยู่คันเดียวตรงนี้

เรามองเห็นแบบไกลลักษณะคนตายเขาเป็นยังไง
มามองครับเพราะเราไม่รู้ว่าเขาตายครับไม่รู้ว่าเขาตาย

ครับกระจกติดฟิล์มมองไม่เห็นนะครับ

คิดว่าเป็นฆาตกรรมหรือว่าคิดว่าเป็นตายแบบธรรมชาติ
ไม่น่าจะเป็นตายธรรมชาติถ้าตายธรรมชาติต้องอยู่นั่งต้องอยู่ฝั่งคนขับครับ

นี่นะคะเนื่องด้วยสภาพศพของผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่เบาะข้างคนขับ
นั่งอยู่กับพื้นคว่ำหน้าไปที่เบาะลักษณะแบบนี้นะคะ
อาสาสมัครที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ที่ว่าการอำเภอประทายบอกว่า
ตัวเองเนี่ยได้รับแจ้งจากตำรวจให้มาดูค่ะ
ว่ารถที่ได้รับแจ้งเนี่ยหายออกไปจากพื้นที่อำเภอชุมพวง

จากการที่คุยกับชาวบ้านแถวนั้นเนี่ยก็บอกว่าช่วงประมาณสามทุ่ม
ขับรถผ่านบริเวณที่เจอรถของผู้ตายจอดอยู่แต่ตอนนั้นไม่เห็นรถ
จนมีคนมาเห็นประมาณเจ็ดโมงเช้า
ได้ข้อมูลจากเพื่อนผู้ตายว่าคือเขาขาดการติดต่อไปเนี่ยนะคะ
วันหนึ่งก็ขาดการติดต่อผู้ตายที่อำเภอเมืองยางนะคะที่ตำบลละหารปลาค้าวค่ะ
จากคำบอกเล่าเขาว่าไปที่ตำบลละหารประเขาอำเภอเมืองยางนะครับ
เสร็จแล้วก็ขาดการติดต่อ ครับ
จะมาพบเป็นศพตรงนี้ ครับ คนแถวนี้เขาคิดว่าเป็นการฆาตกรรมหรือการเสียชีวิตตามธรรมชาติ อันนี้อ่า
ที่นี่เขาก็คิดว่านะครับเกี่ยวกับของหายนะครับมันน่าจะ
เป็นทองซึ่งเป็นทองนะครับสอบถามญาติว่าเป็นทอง
สร้อยคอห้าบาทนะครับแล้วก็แหวน หนึ่งบาทนะครับก็น่าจะมาหายไปด้วยนะครับ
ก็ น่าจะเหมือน เป็นการ ฆาตกรรม นะครับน่าสงสัยแต่ว่าก็ต้องรอรอดูอ่า
ผลการชันสูตรการสอบสวนนะครับ

ใช่ครับใช่กุญแจเสียบอยู่ครับ
เห็นว่ามีกล้องหน้ารถด้วย แล้วมันจับความผิดปกติได้ไหมครับ ใช่ครับใช่ อันนี้
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่พนักงานสอบสวนนะครับ
ส่วนสภาพในรถของผู้ตายค่ะที่เบาะฝั่งคนขับนะคะมีถุงยามีหน้ากากอนามัยตกอยู่
ไม่มีร่องรอยการต่อสู้ กุญแจรถก็เสียบค้างอยู่นะคะแต่ดับเครื่องไว้
นี่คือหน้ากากอนามัยนะคะอยู่ที่เบาะคนขับนะคะ
นวลชัยผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา บอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ภาพจากกล้องหน้ารถของผู้ตายเนี่ยค่ะเปิดไว้ตลอดคุณผู้ชม
เปิดไว้นะคะแต่ไม่มีสิ่งผิดปกติ
มีแต่การบันทึกภาพคนทั่วไปอะค่ะที่เขามาวิ่งออกกำลังกาย
แล้วก็ได้ยินเสียงผู้ตายนอนกรนอยู่ในรถ อืมได้ยินเสียงแบบนี้ อืม
จากการตรวจเบื้องต้นเนี่ยค่ะไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายด้วยนะคะ
ข้าวของในรถก็ไม่ได้หายไปครับ
ญาติของผู้ตายบอกว่าผู้ตายมีโรคประจำตัวเป็นโรคความดันโลหิตสูงค่ะ
ตำรวจก็เลยบอกว่ามันก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ตายอาจจะโรคประจำตัวกำเริบอะค่ะ
ความดันโลหิตสูงกำเริบแล้วก็เสียชีวิตอยู่ในรถ
แต่สุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอผลการชนะสูตรนะคะ
ศพอยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทีมข่าวไปที่บ้านของผู้ตายซึ่งเป็นสถานที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะ
ญาติพี่น้องคนรู้จักมาแสดงความเสียใจกันเยอะมากค่ะ
เพราะว่าผู้ตายเป็นที่รู้จักของคนในหมู่บ้านครับ
ทีมข่าวได้คุยกับภรรยาของผู้ตายนางวันวิสานะคะ
แล้วก็ได้คุยกับน้องชายของผู้ตายนายสมชาติ
ทั้งคู่บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นเรื่องของโรคประจำตัวกำเริบแล้วเสียชีวิต
เขายังติดใจสาเหตุการตาย
เพราะประเด็นก็คือทรัพย์สินหายไปตั้งหลายอย่างอะค่ะ
สร้อยคอทองคำน้ำหนักห้าบาท
แหวนอีกหนึ่งวงเป็นแสนนะคะนี่ค่ะ
ตอนไปที่เกิดเหตุเห็นด้านข้างรถมีร่องรอยของหินเปื้อนเลือดตกอยู่ด้วย
ตกอยู่ใกล้ใกล้กับตัวรถตำรวจก็เก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้ว
โทรศัพท์ของผู้ตายก็ต้องตรวจสอบว่าผู้ตายคุยกับใครเป็นครั้งสุดท้าย
คนในครอบครัวก็เลยบอกว่าตั้งหน้าตั้งตารอผลการชนะสูตรจากโรงพยาบาลค่ะ
ครอบครัวของผู้ตายบอกว่าคงยอมรับได้ยากถ้าผลออกมาว่าเป็นการตายตามธรรมชาติ
เพราะลักษณะท่านอนนะคะของผู้ตายเนี่ยผิดปกติ
มันไม่ใช่วิสัยที่จะไปจอดนอนในพื้นที่ที่ไม่คุ้นเคย
และสภาพศพก็ผิดวิสัยถ้าจะเสียชีวิตเองในลักษณะแบบนั้น
นายสวัยอายุหกสิบแปดปีน้าของผู้ตายบอกว่า
ตรงกับที่ภรรยาของผู้ตายบอกค่ะว่าก่อนหายไปก็บอกว่าจะไปประชุม
หลังจากนั้นหายไปเลย ก็คือญาติญาติบอกว่าข้อมูลมันตรงกันนะคะ ครับ
ก่อนหายไปเขาบอกว่าจะไปไหนไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะ
แต่ก็ขาดการติดต่อไปตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์
ทุกคนก็ติดใจสาเหตุการตายอะค่ะก็ไม่แน่ใจว่ามันมีเรื่องอื่นอีกหรือเปล่านะคะ
ต้องรอการสรุปสำนวนคดีจากทางตำรวจและรอผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์จากทางโรงพยาบาลนะคะ
ญาติก็บอกว่าไม่อยากจะพูดอะไรเยอะตอนนี้
ด้วยก็ยังไม่ได้มีหลักฐานอะไรเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าไปสร้างความขัดแย้งให้กับคนอื่นนะคะ
แต่เท่าที่รู้ ผู้ตายเองเขาก็มีโรคประจำตัวจริงๆนั่นแหละแต่เขาก็กินยาตลอดนะ
เรื่องตรงนี้เนี่ยก็ต้องปล่อยให้ตำรวจได้ทำหน้าที่นะคะ
ว่าตกลงแล้วจะเป็นการเสียชีวิตในลักษณะไหนยังไงกันแน่เนี่ยนะคะ
แต่มันมีประเด็นที่ว่าเอ๊ะผู้ตายปล่อยเงินกู้นอกระบบ มันใช่เรื่องนี้หรือเปล่าใช่สาเหตุนี้หรือเปล่า
คนในครอบครัวบอกว่าเรื่องของการปล่อยเงินกู้นอกระบบอะค่ะไม่จริงนะคะ
จริงแล้วผู้ตายทำงานสหกรณ์ อยู่ฝ่ายทวงหนี้สิน
เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้ช่วงบ่ายผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ของโรงพยาบาลจะแจ้งไปที่พนักงานสอบสวนนะคะ
ครอบครัวก็จะได้รู้ว่าผลการชนะสูตรคืออะไร
รอหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์นะฮะ ค่ะ